ตั้งวงดื่มเหล้ากันแต่ดื่มเหล้ากันไปมีเรื่องมีบาดหมางมีปาก

ฝั่งอาร์ตเนี่ยบอกก็สุริยะมันหาเรื่องก่อนอะผมก็เลยเอามีด

สุดท้ายเพื่อนตายคุณผู้ชม

บึงรถหนีมาข้ามจังหวัด

สุดท้ายไม่รู้ไปไหนละ จอดข้างทางเลยแล้วกัน อ้าว ที่เป็นโควิด ใช่ นี่โดนกดตัวไปเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม
จับกลุ่มคากระบะคันนี้เลย ผู้ต้องหาเนี่ยชื่อนายอาร์ตบำรุงเมืองอายุ สี่สิบ ปีครับ เอามีดไปแทงเพื่อนก็คือ

พื้นที่นครสวรรค์แต่มาโดนตำรวจทางหลวงอายุทยาเนี่ยจับกลุ่มตัวไว้ได้ครับตอนเที่ยงกว่า
เมื่อวานนี้ ตรงนี้คือถนนสายเอเชียคุณผู้ชมกมที่สิบตำบลบ้านว่าที่อำเภอบางปะอิน พอไปดูในรถหน่อย นี่กระบะคันนี้ไปเจออะไรบ้าง มีดไม่เจอนะ มีดที่อาร์ตใช้ไม่เจอครับ

ที่ประตูแล้วก็ที่เบาะด้านหลังข้างขวา

เจ้าหน้าที่ก็เลยถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานครับ
ก่อนจะคุมตัวอาร์ตส่งพนักงานสอบสวน
สพพยุหาคีรีที่นครสวรรค์

เขากับสุริยะผู้ตายเนี่ยเพื่อนกัน

คือตอนนี้อายุสามสิบเก้า สี่สิบกันแล้ว
แต่รู้จักตั้งแต่เรียนปฐมด้วยกัน

ที่ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์แถวบ้าน
ปรากฏมีปากเสียงกันกับสุริยะ

สุริยะเป็นคนเริ่มก่อนนะ

ราวนมขวาครับไอ้ตอนผมก็ไม่คิดเหมือนกันสุริยะมันจะเสียชีวิตอะ
พอผมแทงไปก็ขับรถหนีหนีหนีมาตามถนนสายเอเชียเนี่ย
ร้อยกิโลได้มั้งเนี่ยพอมาถึงบางปะอินผมไม่รู้แล้วจะไปไหนดี
ก็เลยจอดรถเข้าข้างทางแล้วสุดท้ายมาโดนตำรวจรวบเอาไว้ได้ครับ
ส่วนสาเหตุว่าเอ้าอาร์ตแล้วทะเลาะอะไรกัน
เรื่องอะไรกันทำไมถึงขั้นต้องแทงกันอะ เออเป็นเพื่อนกันมาตั้งเป็นสิบสิบปี
เพื่อนตั้งแต่ปฐมนะ อาร์ตผู้ต้องหาไม่ได้บอกนะ
ไม่ได้ให้การส่วนนี้ครับตำรวจก็พยายามเค้นถามเค้นถามซะให้ได้
จะได้เอามาประกอบสำนวนคดี ตัดภาพมาคุณผู้ชมทีมข่าวเนี่ย
เดินทางไปที่ที่จัดงานศพของ
จังหวัดนครสวรรค์บรรยากาศก็โศกเศร้าเลย
นี่ตอนเคลื่อนร่างออกมาจากรถครับ ลูกสาวของ
นายสุริยะเนี่ย ทันทีที่ได้เห็นโลงของคุณพ่อเนี่ยนะ
ร้องไห้แทบขาดใจอะคุณผู้ชมฮะ โอ้ย
ญาติต้องช่วยกันปลอบใจไม่เป็นไรนะ
ญาติก็บอกกับทีมข่าวว่าที่ผ่านมา
ไม่เคยเห็นอาร์ตกับสุริยะทะเลาะอะไรกันเลยนะ

ก็เลยไม่รู้ว่าที่แทงกันครั้งนี้เนี่ย

แต่ก็ต้องย้ำว่าเขาตั้งวงดื่มเหล้ากัน
ไม่รู้ทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งขาดสติหรือเปล่า
แล้วพอรู้ว่า อาร์ตคนก่อเหตุโดนจับแล้ว
ทางครอบครัวก็เบาใจลงครับ
ส่วนเรื่องคดีก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายครับ